นายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมแล้วก็ไปจับจระเข้ยักษ์
ที่บอกว่ายักษ์นี่เพราะว่าความยาวมากกว่า สาม เมตรนะคะ
โดยชาวบ้านเป็นการแจ้งว่าพบลอยอยู่ในคลอง
ซึ่งก็คาดว่าเป็นจราเข้ที่หลุดออกมาจากฟาร์ม
หลังจากที่เกิดน้ำท่วมมาหลายปีก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง เออโอเคมัดมัดมัดมัดมัด นางสมจิตพันธ์สุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้าม
นำพนักงานหน่วยกู้ภัยและชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
ปิดล้อมป่ารกร้างริมคลองตาสาย

ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังมีชาวบ้านแจ้งว่าพบจราเข้ขนาดใหญ่
ลอยคออยู่ภายในคลองขณะที่หาปลาค่ะ
ก็ได้ร่วมกันตามหาจนพบจราเข้ตัวดังกล่าวนะคะ
ความยาวสามเมตรสามสิบเซนติเมตร

และจราเข้ตัวนี้พยายามที่จะพุ่งหลบหนี
แต่ป่าเกิดไปติดเถาวันทำให้ต้องลอยตัวหนีลงไปอยู่ในแอ่งน้ำค่ะ
โดยขณะที่จับตัวจราเข้ก็มีอาการแสดงดุร้ายด้วยนะคะ

ก่อนที่จะคลานหนีไปบริเวณบ่วงที่เตรียมเอาไว้
ทั้งหมดจึงเข้าล็อกตัวจนสามารถมัดตัวจราเข้ได้สำเร็จ
ใช้กำลังคนแปดคนและใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นางสมจิตนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามนะคะเปิดเผยว่า
บริเวณใกล้เคียงไม่มีใครเลี้ยงจราเข้
คาดว่าน่าจะเป็นจราเข้ที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ
ว่าหลุดออกมาจากน้ำท่วมมานานแล้ว

หากทางเทศบาลไม่ดำเนินการจับไว้
เป็นอันตรายต่อชาวบ้านค่ะ
ขณะที่นายพรชัยยะหตะเป็นผู้ช่วยประมงอำเภอบางปะกง
ก็ได้มารับตัวจอราเข้พร้อมทำหนังสือรับมอบจอราเข้

และพัฒนาประมงชายฝั่งฉะเชิงเศร้า
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เนื่องจากจราเข้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกเลื้อยคลานค่ะ